เราจะไปต่อในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ
แม่น้ำยมที่ไหลผ่านที่ตำบลครองกระจง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยบางจุดเริ่มแห้งขอด
ชาวบ้านสามารถเดินข้ามแม่น้ำทั้งสองฝั่งได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ประชาชนบางส่วนก็เริ่มได้รับผลกระทบ
ติดตามได้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ชาวสวนหลายคนเริ่มได้รับผลกระทบ
ขณะเดียวกันฝายยางกั้นคลองกระจง
ที่ตำบลคลองกระจงกั้นแม่น้ำยมขณะนี้
เหลือน้ำเหลือน้ำใช้การได้เพียงหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรครับ
แม่น้ำยมด้านใต้ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์

กลายเป็นเกาะแก่งทอดยาวจนเดินข้ามฝั่งไปมาได้

และด้านหน้าของเขื่อนยางที่กั้นน้ำตามจุดต่างๆเท่านั้น
โดยเฉพาะฝายางคลองกระจงหมู่สี่ตำบลคลองกระจง

ยังพอมีน้ำอยู่ราวประมาณหนึ่งล้านลูกบาทเมตรนะครับ
แต่ด้านใต้เขื่อนยางกลับมีสภาพแห้งขอดเป็นแนวยาว
แต่พอมีน้ำเหลืออยู่ตามแอ่งเล็ก
ทำให้ชาวสวนใบตองที่ต้องอาศัยน้ำจากแม่น้ำยม

เริ่มได้รับผลกระทบไม่มีน้ำลดต้นกล้วย
ซึ่งชาวสวนบอกนะครับว่าหากหนึ่งเดือนนี้ยังไม่มีน้ำมารดสวน
อาจทำให้สวนใบตองต้องล้มตายจำนวนมาก
ก็ที่บ้านนี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งนั้น

บางส่วนก็เริ่มที่ว่าจะต้องตายต่อไป
ที่ว่ายังมีกินมีใช้ก็ยังมีมั่ง
แต่ก็จะเริ่มแย่ลงนะน้ำมันแห้ง
เหตุผลที่น้ำยมแห้งขอดเวลานี้
เนื่องมาจากทหารได้ทำการปิดประตูระบายน้ำหาดสะพัน

เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง
หลังจากเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทำการเปิดประตูระบายน้ำหนึ่งบาน
และทำระบบประปาในอำเภอศรีสำโรงและอำเภอเมืองสุโขทัย
และอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้แม่น้ำยมแห้งขอดเวลานี้
เนื่องมาจากแม่น้ำยมทางเหนือไม่มีน้ำไหลเข้ามาในพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ
จึงจำเป็นต้องปิดประตูระบายน้ำเพื่อสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
ครับ ขณะที่ด้านหลังของผมนี้นะครับคือฝายยางกั้นแม่น้ำยมที่คลองกระจงแห่งนี้นะครับ
สังเกตเห็นว่าด้านเหนือของฝ่ายแห่งนี้ยังพอมีน้ำอยู่นะครับ
แล้วก็มีน้ำดันตัวยาวไปประมาณ สี่ กิโลเมตร มีน้ำใช้ราวประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ขณะที่ด้านใต้เขื่อนแห่งนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำยมแห้งขอด
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดจากที่นี่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุโขทัยครับ
ขอบคุณครับหลายพื้นที่ก็เริ่มวิกฤตอย่างหนักแล้วนะครับ
คุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนก็สามารถส่งข้อความมาทางไลน์นะครับ
ร่วมบอกกล่าวว่าพื้นที่ของคุณนั้นปัญหาภัยแรงรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
เพื่อให้หน่วยงานนั้นเร่งแก้ปัญหากันต่อไปครับ